ตอนนี้การท่องเที่ยวของประเทศไทยกลับมาคึกคักอีกครั้งแล้วนะครับ
เดือนที่ผ่านมาต่างชาติเข้ามาเที่ยวไทยทะลุไปแล้วสิบล้านคน
หลังจากที่โควิดนั้นสถานการณ์ดีขึ้นมากแล้วนะตอนนี้นะครับ
ทางด้านของนายยุทธศักดิ์สุพศรครับท่านผู้ว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็บอกว่า
ตอนนี้นะครับนักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางเข้ามาเที่ยวประเทศไทย
เดือนแรกของปีนี้สูงมากกว่า สิบล้านห้าแสนคนแล้ว
แล้วก็มีเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจประมาณ ห้าแสนแปดหมื่น ล้านบาทนะครับ
ถ้าเอาเฉพาะเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาเดือนเดียวนักท่องเที่ยวเข้ามาประมาณหนึ่งล้านเก้าแสนคนนะครับ
ส่วนใหญ่เป็นชาวมาเลเซียรองลงมาก็จะเป็นจีน อินเดียเกาหลีใต้ แล้วก็จากสปปลาวด้วยตามลำดับนะครับ
โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็ตั้งเป้าว่าจะดันสัดส่วนรายได้การท่องเที่ยวเมืองรอง
ให้เพิ่มขึ้นจาก สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้การท่องเที่ยวภายในประเทศทั้งหมดภายในปีนี้
แล้วก็คาดว่าอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทยปีนี้จะกลับมาใกล้เคียงกันกับก่อนช่วงโควิดระบาด
ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ให้ได้สักประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยปี หกสอง นั้นเนี่ยมีต่างชาติเดินทางมาเที่ยวไทย ยี่สิบห้า ล้านคน
ได้รวมจากการท่องเที่ยวประมาณ สองล้านสามแสนแปดหมื่น ล้านบาททีเดียวนะครับ ในส่วนของความเชื่อมั่นของผู้บริโภคนะครับ ศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจนะครับ
ก็บอกว่าดัชนีความเชื่อมั่นของผู้บริโภคในพฤษภาคมปรับตัวขึ้นมาสูงที่สุดในรอบสามสิบเก้าเดือน

เศรษฐกิจไทยเริ่มปรับตัวดีขึ้นแล้ว
โดยเฉพาะการท่องเที่ยวฟื้นตัวอย่างชัดเจน
แต่ยังมีความกังวลเรื่องของการเมืองที่ไม่แน่นอน
ถ้าเดือนกันยายนยังไม่มีรัฐบาลใหม่
หรือสุดท้ายมันมีการเปลี่ยนคั่วในการจัดตั้งรัฐบาล

และระบบเศรษฐกิจของประเทศอย่างแน่นอนนะครับ